เริ่มจากรสที่มันขมขื่นกันก่อน

เวลาอกหักรักคุดผิดหวังชอกช้ำ

คุดไหม ไม่เหมือนกัน
คือเวลาเรารู้สึกแบบนั้นเราก็ต้องหาวิธีใน
การระบายมันออกมาใช่ไหมบางคนคุณผู้ชมก็จะไปนั่งในห้องน้ำเปิดฝักบัวให้น้ำมันสาดเทลงมา

เอ่อ
คือคือฟังเพลงเพลงเศร้า กำลังเศร้าเลย เพลงมันดันสะดุด ร้องไห้
ถูก เริ่มเศร้ากว่าเดิม เราเข้าใจนะเวลาที่เรากำลังอยู่ในอารมณ์อินอินกับเพลงหรือกับสถานการณ์อะไรอยู่ กดใหม่ คือ
เราก็อยากจะดื่มดำดำดิ่งลงไปในอารมณ์นั้น

แต่เน็ตเจ้ากรรมสิมันไม่เศร้าเลยกับเราอะ
มันติด ติดขัด
มันก็เลยทำให้ความเศร้าของเราต้องสะดุดไปด้วย
แต่เอานะเศร้ายังไงต้องเศร้าต่อไป
พอกลับมารันต่อใหม่ก็เศร้าต่อได้
เอาก็ว่ากันไปมันเป็นความเศร้าแบบคอนทินิว

เอาแต่ว่า เรื่องของเรื่องไอ้ความอกหักเนี่ยมันมีกันทุกคนนะกดพอสแล้วเศร้าต่อได้ ค่ะ

คุณต้องฟังเพลงที่มันให้กำลังใจในช่วงเวลาที่กำลังอกหัก

แล้วคุณก็จะไปหยิบดาบมาฆ่ามัน

อกหักฟังเพลงบางละจันทร์ครับเชื่อผม